สิบหกนาฬิกาสิบ นาทีนะครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับเราสองคนสดๆ ตรงนี้ ตลอดข่าวสุดสัปดาห์มาติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องเลยนะครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอย้ำเรื่องไลน์หน่อยนะครับ
ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมสามารถแอดเราเป็นเพื่อนได้
แล้วก็ร่วมส่งไลน์มาจัดรายการกับเราหน่อยนะครับ
ว่าคุณผู้ชมเนี่ยหลังจากผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ได้ไปวางดอกไม้จันทร์ที่ไหนกันมาบ้าง
รวมไปถึงไปเป็นจิตอาสาอย่างไร
ร่วมกันจัดรายการแล้วก็บอกเล่าผ่านทางช่องทางไลน์กันมาได้นะครับ
ใช่ค่ะรวมไปถึงแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรามาได้เช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูชาวอำเภอหัวหินแล้วก็บรรดานักท่องเที่ยว

พร้อมใจกันร่วมจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นคืนสุดท้ายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ
บริเวณหน้าพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นายพันลบสิงหะเสนีผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายอาลัยหน้าบ้านพ่อ
โดยมีประสบกรณิกรชาวหัวหินและจังหวัดใกล้เคียงกว่า ห้าพัน คน

แน่นถนนหน้าพระราชวังไกลกังวล
สำหรับการจุดเทียนถวายอาลัยหน้าบ้านพ่อ
บริเวณหน้าพระราชวังไกลกังวลนะคะ
จัดขึ้นหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
เสด็จสวรรคตตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
โดยชาวหัวหินได้จุดเทียนอาลัย
แล้วก็มีกิจกรรมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมาทุกคืนค่ะ
และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นคืนสุดท้าย
จากนั้นนะคะทั้งหมดได้พร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง
เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
และจุดเทียนสัญลักษณ์เลขเก้า

และนอกจากนี้นะคะยังร่วมกันร้องเพลง
ต้นไม้ของพ่อ พระราชาผู้ทรงธรรม
เพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวหัวหินค่ะ
วันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ
โดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพัฒนาให้เมืองหัวหินเล็กๆแห่งนี้
เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นห้วยคดสู่ห้วยมงคล
อ่างเก็บน้ำเขาเต่าฝนหลวงหัวหิน

หรือที่เรียกกันว่าครูตู้ค่ะ
โครงการของพระองค์สร้างทั้งความสะดวกสบาย
อุดมสมบูรณ์และการศึกษาที่ดีทัดเทียมที่อื่น
ทั้งนี้นะคะยังไม่นับรวมโครงการที่

ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีในการครองราช
นับว่าเป็นบุญของชาวหัวหินและคนไทย
ที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
ก็รักษาพระเมลุมาตรจำลองให้อยู่คู่วัด
เพื่อเป็นความทรงจำครั้งสำคัญของประชาชนพร้อมกับอันเชิญ
ต้นไม้เงินแล้วก็ต้นไม้ทองของพ่อให้ประชาชนนั้นได้กราบสการะด้วยครับ
บรรยากาศที่พระเมลุมาตรจำลองณวัดพระแท่นศิลาอาจพระอารามหลวง
ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลนะครับ
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ก็มีประชาชนนั้นเดินทางไปกราบสการะ
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมกับชมพระเมลุมาตรจำลองที่สร้างขึ้นอย่างสมพระเกียรติ
และถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับ
ซึ่งทางด้านนายสนามกรวงนายกเทศมนตรีตำบลพระเสด็จอำเภอลับแล
ในฐานะรองประธานกรรมการวัดก็ได้กล่าวว่า
พระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลกอุตรดิษฐ
ประสงค์ให้พระเมลุมาตรจำลองประดิษฐานคู่วัดตลอดไป
เพราะว่าเป็นความทรงจำครั้งสำคัญของประชาชนในพื้นที่ครับ
เนื่องจากที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์นั้น
เสด็จพระราชดำเนินเยือนโดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดูแล
ระเบียบการเข้าชมพระเมลุมาตรจำลองให้เป็นไปตามความเรียบร้อย
พร้อมกันนี้นะครับทางวัดได้อันเชิญต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้กับประชาชนนั้น
ได้กราบสการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พร้อมด้วยพระกฏบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ที่ด้านหน้าพระแท่นศิลาอาจอีกด้วยสำหรับต้นไม้เงินต้นไม้ทอง
ก็ทำมาจากทองคำแท้และเงินแท้ครับลักษณะเนี่ยเป็นพุ่มเป็นพุ่มดอกนะครับ
แล้วก็เป็นช่อคล้ายกับดอกพุตาลซึ่งในหลวงราชการที่เก้า
ได้ถวายเป็นพุทธบูชาเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมเยือนรัศดรในภาคเหนือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ คุณผู้ชมค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็เคยนำเสนอการจัดการ
สร้างพระเมรุมาตรจำลองอย่างสมพระเกียรติในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ ประชาชนก็ให้ความสนใจนะคะ เข้าชมนิทรรศการ และก็พระเมรุมาตรจำลองในหลาย ๆ จังหวัดด้วยติดตามรายละเอียดค่ะ ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่เดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระสัยพระคู่บ้านคู่เมือง
ต่างก็ให้ความสนใจชมนิทัศกาลโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
หน่วยงานภาครัฐได้จัดแสดงภายในบริเวณวัด
ก่อนถ่ายภาพคู่กับพระเมรุมาตรจำลองเก็บไว้ในความทรงจำ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
โดยในจังหวัดหนองคายนะคะจะเก็บพระเมรุมาตรจำลองไว้ทั้งหมด สามสิบ วัน
เพื่อที่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพเป็นที่ระลึก
โดยทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองก็จะมีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าเยี่ยมชม
กว่าจะมีการลื้อถอนพระเมรุมาตรจำลองค่ะ
ส่วนพระเมลุมาตรจำลองภายในศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ
เลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รอบพระเมลุมาตรจำลองและภายในศูนย์ประชุม
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีวางดอกไม้จันทร์ให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบและสมพระเกียรตินะครับ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดให้เข้าชมพระเมลุมาตรจำลองได้ทุกวัน
ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียวครับ
พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนนะครับเกี่ยวกับข้อปฏิบัติระหว่างการชมพระเมลุมาตรจำลอง
ก็คือต้องไม่ขึ้นไปด้านบนพระเมรุมาตรจำลองนะครับและต้องแต่งกายสุภาพและแสดงอาการสำรวมระหว่างเยี่ยมชมอีกด้วย
โดยผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้าชมต่อพนักงานรักษาความปลอดภัยบริเวณประตู ห้า ของศูนย์ประชุม
พร้อมกับแสดงบัตรประชาชน ให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าบัตรประจำตัวอื่นๆนะครับ
แล้วก็สามารถนำรถเข้าไปจอดภายในศูนย์ประชุมได้ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้นั่นเองครับ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไปดูกันที่อุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะครับ
ภายในวัดศรีสุพรรณถนนวัวลายตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ประชาชนเข้าร่วมพิธีจุดประทีปและนั่งสมาธิถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ซึ่งก่อนเริ่มพิธีนะครับทางวัดเนี่ยได้เปิดวิดิทัศน์พระราชกรณียกิจโครงการพระราชดำริ
และจุดดวงประทีปถวายหน้าพระบรมชายลักษณ์อีกด้วยนะครับ
จากนั้นนะครับพระครูพิทักษ์สุธิคุณได้นำพระ พระสงฆ์สามเณร

และคารวาสที่นั่งอยู่ด้านนอกรอบอุโบสถเนี่ย
ก็ทำพิธีนั่งสมาธิถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ
และสำหรับประชาชนนะคะที่สนใจจะเดินทางไปชมนิทัศกาล
รวมไปถึงพระเมรุมาตรที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปชมได้ตั้งแต่วันที่ สอง
จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ
สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือเรื่องของการแต่งกายค่ะ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ เอาละครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารกันต่อครับ